ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปส่งกำลังใจกับครอบครัวปัธมวันกันต่อ
สำหรับการจากไปครบหนึ่งเดือนของแม่ทุมแล้ว
แต่ว่าความคิดถึงแล้วก็ความรักความอาลัยนั้นยังคงมีอยู่ค่ะ
เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะคะพี่ยุ้ยได้ทำบุญให้กับคุณแม่
แต่พอกลับไปถึงบ้านพี่ยุ้ยบอกว่าร้องไห้อดคิดถึงคุณแม่ไม่ไหวค่ะ
ส่วนพ่อรองปากก็บอกว่าเข้มแข็งค่ะ
แต่ใจลูกรู้อยู่แล้วว่าพ่อคิดถึงแม่ทุกวัน
พยายามหาอะไรให้พ่อทำแล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักของพ่อรองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ
หลังจากที่คุณผู้ชมคงได้เห็นภาพกันไปเนาะ
พ่อรองเนี่ยสู้ผอมในวันงานพระราชทานเพลิงศพที่ผ่านมาค่ะ

เนี่ยนะแม่เขาอย่างนู้นอย่างนี้ถ้าแม่อยู่นะอะไรอย่างนี้ค่ะ

เหมือนอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบเอ่อ

เปิดบ้างปิดบ้างแล้วแต่ช่วงอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือมันเหมือนเพิ่งครบหนึ่งเดือนที่แม่ไม่อยู่
ความเชื่อนะคะมีฝันถึงอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
ไม่ฝันเลยค่ะฝันน้อยมากฝันครั้งเดียว